ที่เชียงใหม่นะคะช่วงนี้ปิดเทอมค่ะเป็นปกติเด็กก็จะชอบมีแฟชั่น
บรรดาวัยรุ่นก็จะชอบมีแฟชั่นนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
วัยรุ่นพากันไปตัดผมเป็นทรงภาพยนตร์สุดฮิต
ตอนนี้ก็คือเรื่องของแบทแมนปะทะซุปเปอร์แมน
แต่ว่าทางร้านเขาบอกว่าขอวันละ สี่ถึงห้า คนพอนะคะ
เพราะว่าแกะลายนานค่ะ
ครับ พันล้านไม้จากดาวแสนไกลท้า ธรรมไม่กลัวใคร ปราบปรามพวกมาร

แบทแมนอยู่ข้างนอกแต่สัญลักษณ์ข้างในเป็น ซุปเปอร์ แมนเป็น ซุปเปอร์แมน

เพราะว่าตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องแบทแมนปะทะซุปเปอร์แมน

ซึ่งเป็นภาพยนตร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กผู้ชายนะคะ
ยุคทุกสมัยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ

อยากดูนะเพราะไม่เคยเห็นสองฮีโร่มาเจอกัน

แสงอรุณแห่งยุติธรรมนี่หมายถึงอะไรนะคะ
แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้ปิดเทอมใหญ่

มักจะมีทรงผมแปลกแนวให้เห็นกันบ่อย
หรือว่าจะเป็นการทำสีผมอะไรก็ว่าไปนะคะ

เป็นร้านตัดผมแกะลายสุดแนวค่ะ
ก็มักจะมีนักเรียนผู้ชายไปตัดผมแล้วก็แกะลาย
มีเด็กไปนั่งรอคิวตัดผมแล้วก็แกะลายไม่ขาดสายเลยนะคะ
นายไมตรีม่วงทองหรือว่าช่างบอยอายุสามสิบเอ็ดปี
ช่วงนี้มีเด็กนักเรียนมาใช้บริการตัดทรงผมต่าง
จำนวนมากค่ะจะเน้นทรงผมสั้นเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ
โดยร้านนั้นรับตัดทรงผมและแกะลายทรงผมทุกรูปแบบ
ช่วงนี้กระแสภาพยนตร์เรื่องนี้มาแรงโด่งดัง
เด็กก็ไปตัดกันเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่ละวันแกะลาย สี่ถึงห้า คิว สี่ถึงห้า คน เพราะว่าใช้เวลานาน
จึงรับทำได้วันละไม่กี่คนเพราะว่าทางร้านเอง
อยากให้ลูกค้าได้ทรงที่ต้องการตามความพอใจลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
ไม่อยากจะใช้เวลารวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวลายจะไม่สวย

และอีกอย่างเด็กต้องตั้งใจจริงนะ
ในการอยากได้ผมทรงนี้เพราะกว่าช่างจะแกะลายได้
เด็กธรรมดานั่งตัดผมอยู่ได้ไม่นานนะ

ดูหน้าตาแบบเด็กตั้งใจมาก